คุณผู้ชมคะที่จังหวัดนราธิวาสค่ะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
มีคนร้ายพร้อมอาวุธครบมือลอบวางระเบิดร้านทอง
คว่างระเบิดไปบอมใส่จุดตรวจและวางระเบิดเสาไฟฟ้ารวมหกจุดนะคะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้ดูเหตุการณ์บางช่วงบางตอนค่ะ
ให้อุปกรณ์เรียกเป้าหมายวางของคุณผู้ชมอายุทำให้คุณผู้ชมพูดอย่างร้าย
โอ้โหน้องคิงคุณผู้ชมค่ะ อย่างกับหนังสงครามครับพี่มิ้ว
น่าตกใจมากจริงจริงค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตอนประมาณตีหนึ่งสามสิบสามนาที
ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมก็คือช่วงดึกคืนที่ผ่านมานะคะ
หน้าห้างทองแสงเจริญตำบล เจ๊เห จังหวัดนราธิวาส
อยู่ห่างจากจุดตรวจตาบาประมาณแค่ห้าสิบเมตรเองอะค่ะ ครับ
แล้วคนร้ายใช้ปืนสงครามด้วยน้องคิงเป็น เอ็ม สิบหก และอาก้านะคะ
รวมถึงใช้ระเบิดแสวงเครื่องแบบไปป์บอมถล่มจุดตรวจของเจ้าหน้าที่เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
แล้วก็มีคนร้ายอีกชุดหนึ่งประมาณ หกถึงเจ็ด คน
แฝงตัวมาจากมุมอาคารของโรงแรมตาบาพลาซ่า
นำระเบิดแสวงเครื่องใส่ถังดับเพลิงน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัม จุดชนวนด้วยการตั้งเวลา
วางไว้ที่ประตูห้างทองแสงเจริญ พอระเบิดทำงานเสร็จคนร้ายเดินย่องออกมา
เหมือนกับจะงัดประตูร้านทองเพื่อบุกเข้าไปกวาดทองจากในร้าน ครับ
แต่ระเบิดทำงานไม่สมบูรณ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คนร้ายเข้าไปไม่ได้นะเข้าไปในห้างทองไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวมีกล้องวงจรปิดอีกคลิปหนึ่งค่ะอืม ครับผมซึ่งวงจรปิดอีกคลิปหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวลองดูนะครับติดตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้างทอง
ภาพนี้ครับคุณผู้ชมครับจะเห็นกลุ่มคนร้ายสิบสามคน
ใส่ชุดดำ มีผ้าคลุมหัวปิดบังใบหน้ามาพร้อมกับอาวุธครบมือนะฮะ
จะเห็นว่าปืนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยพกมากระบอกยาวๆทั้งนั้นมากันแล้วครับ
เขาพากันมา สิบสาม คนครับทยอยไปประจำจุด
เพื่อใช้ปืนเนี่ยยิงถล่มใส่จุดตรวจก่อน ยิงถล่มใส่จุดตรวจ
เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าหน้าที่ และจะเปิดทางให้กำลังอีกหนึ่งชุดเนี่ย
กลุ่มของพวกเขาอะฮะนำระเบิดแสวงเครื่องไปวางเอาไว้บริเวณประตูของห้างทอง
หรือว่าร้านทองตรงจุดนี้ก่อนที่ระเบิดจะทำงานครับ
เป็นระเบิดแสวงเครื่องนะฮะ นี่คือนาทีเกิดเหตุครับ
จุดอื่นคนร้ายลอบวางระเบิดในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน
บริเวณเสาไฟฟ้าครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นสับสนอลหมาน
จะได้ตามพวกเขาไม่ทันและนี่คือผลงานของพวกเขาครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นเสาไฟล้มระเนระนาดนะฮะ
ส่วนเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุ
อย่างที่น้องคิงบอกแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
เสาไฟ ริมถนนแบบนี้ค่ะ
นี่คือเขตรอยต่อบ้านสริงบ้านบ่อคอนะคะ
เสาไฟฟ้าหักโค้นขวางถนนเป็นสิบต้นเลย
ซึ่งเป็นหนึ่งในหกจุดที่คนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องสองลูก
ไปวางไว้ที่โคนเสาไฟฟ้าต้นที่หนึ่งและต้นที่สอง

เสาไฟฟ้าเลยหักโค้นหลายต้นเลย

มีเสาไฟฟ้าหักโค้นอีกสิบสามต้น

กว่าจะซ่อมแซมตรงจุดนี้ได้

นายพิพัฒน์เจ้าของห้างทองเรียกช่างมาประเมินความเสียหาย

ซึ่งประเมินความเสียหายในครั้งนี้ประมาณ สอง ล้านบาท

โอ้โหเดี๋ยวขอสรุปเหตุการณ์หน่อยก็แล้วกันนะคะ
ที่กลุ่มคนร้ายก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยหกจุด
ใช้ระเบิดสิบลูกระเบิดทำงานหกลูกไม่ทำงานสี่ลูก
ใช้ไปร์ทบอมก่อเหตุหกลูกทำงานไปห้าไม่ทำงานหนึ่งลูก
นี่ค่ะ ตามที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอ
จุดที่หนึ่งวางระเบิดหน้าร้านทองนะคะแสงเจริญถังดับเพลิงหนึ่งลูก
จุดที่สองยิงถล่มและคว่างระเบิดไปบอมหกลูก
จุดที่สามวางระเบิดเสาไฟฟ้าที่สายบ้านฮูมอรานัทหมู่หกค่ะสองลูก
จุดที่สี่วางระเบิดหน้าสนามญาติเทียมสามลูก
จุดที่ห้าก็คือเสาไฟฟ้านะคะสองลูก
จุดที่หกเสาไฟฟ้าเหมือนกันอันนี้อีกอีกเสาหนึ่ง
ก็คืออีกพื้นที่หนึ่งอีกหนึ่งลูก
หลังเกิดเหตุกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาส
เจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดไปตรวจสอบและรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ ครับผ